คุณผู้ชมค่ะช่วงนี้มาติดตามเรื่องราวดีๆของเธอคนนี้
แพนเค้กเขมมะนิดนะคะต้องบอกเลยว่างานการกุศล
งานบุญอะไรที่ไหนอย่างไรจะต้องเห็นเธอพร้อมกับคุณแม่หน่อย
อยู่ตลอดเลยนะคะแต่ก็ไม่วายค่ะ
ทำดีมาจนได้รับฉายานางฟ้าติดดินขนาดนี้
ก็ยังมีกระแสข่าวออกมาว่าเธอเนี่ยทำดีเพื่อสร้างภาพอีกหนึ่งคนแล้วค่ะ
เมาไปช่วงนี้วงการบันเทิงโดนเยอะนะ

แต่ดิฉันว่าถ้าเป็นภาพดีก็สร้างกันเถอะ
สร้างไปเถอะ นะคะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งนักแสดงค่ะ
เดินหน้าทำเรื่องราวดีเพื่อสังคมมากมายเลยนะคะ
สำหรับนางเอกใจบุญแพนเค้กเขมมะนิดค่ะ
โดยเฉพาะการสวมบทเป็นเกษตรกรในชีวิตจริงของเธอนะคะ
มีการลงพื้นที่ทำนาแล้วก็สวนของครอบครัวที่จังหวัดสุรินทร์ค่ะ
โดยยังได้เปิดโอกาสให้ชาวบ้านในระแวกนั้น
เข้ามามีส่วนร่วมในผืนนาของเธออีกด้วยนะคะ
แต่ก็ยังไม่วายโดนเมาส์ค่ะ
ว่าทั้งหมดนี้เป็นการทำดีเพื่อสร้างภาพให้กับตัวเองนั่นแหละ
ซึ่งเธอก็ตอบแบบสวยใสตามสไตล์เลยว่า
แล้วแต่ใครจะคิดยังไงก็ไม่สามารถไปห้ามกันได้นะคะ
เพราะเธอรู้อยู่ดีแก่ใจแล้วว่าตัวเองกำลังทำอะไร
แล้วก็จะขอเดินหน้าทำสิ่งดีเพื่อสังคมต่อไปด้วยจ้า

คนก็อาจจะนึกว่าเอ๊ะทำเนี่ยทำไมทำอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่ว่าเราก็แพนน่าจะบอกว่าเราก็ยังคงเดินหน้าทำ
เหมือนเดิมคือเราก็ไม่ได้สนใจอะไรอะไรอย่างนี้ค่ะ

เราได้ทำในสิ่งที่เราอยากจะทำจริงก็เดินหน้าทำ
มันบรรทอนไหมมันก็มาสะกิดเล็กแต่ว่า
แต่ว่าเราก็ไม่ได้พยายามจะไม่ได้เก็บอะไรมาอยู่แล้วอะไรอย่างนี้
มาดูให้เห็นจะได้รู้ว่าเราตั้งใจทำจริง
ภาพเราเป็นคุณหนูแต่พอไปทำงั้น
ก็เลยทำให้คนมองว่าเราแบบสร้างภาพ
กันเท่าไหร่ ไม่หรอก

เพราะฉะนั้นมันมีอะไรหลายอย่างที่มันทำแล้วมันสนุกอะค่ะ

แพนว่ามันมีอะไรอีกหลายอย่างที่เราทำได้อะไรอย่างนี้ค่ะ
ส่วนประเด็นดราม่านะคะเรื่องชุดแอร์โฮสเตจ
ที่สาวแพนเค้กต้องสวมใส่เข้าฉาก
ละครเรื่องแรกของผู้จัดมือใหม่คุณแม่หน่อยนวลนง
ที่เจ้าตัวเนี่ยนั่งอยู่ในฐานะผู้จัดร่วมด้วยนะคะ
เขาบอกว่าเมาส์กันว่ามีมูลค่าเหยียบล้านเลย

พร้อมกับเผยติดตลกเลยว่าตัดศูนย์ออกไปเยอะหน่อย
เพราะว่าราคาจริงแค่หลักหมื่นเท่านั้นเอง
ตัดออกไปกี่ตัวเนี่ย๓ตัวเลยเหรอคุณ

ตัดศูนย์ไปอีกสักสามสี่ตัวเลยค่ะ
มันไม่ได้ขนาดนั้นคือมันก็คือสมเหตุสมผล
แล้วแต่คนมองแต่ดีใจถ้าเกิดว่ามันโอเค
คือเราก็อยากให้คือมันดูสมจริงมากที่สุด

แต่ว่ามันไม่ได้ไม่ได้เยอะขนาดนั้น
ไม่ได้โหดร้ายจนคนบอกว่าอุ๊ยตายเดี๋ยวฉันจัดให้ก็ได้

เราก็ได้คนที่เป็นผู้รู้ได้ดีไซเนอร์มาช่วยทำให้อะไรอย่างนี้ค่ะ
ยืนยันว่ามันไม่ได้ถึงหก

เออก็เมาส์กันไปได้ว่าชุดชุดหนึ่งเป็นล้าน
ใครจะทุ่มงบซื้อชุดชุดหนึ่งเป็นล้านคุณ
น่ะสิแต่ก็มีกระแสข่าวลืมมานะว่าเรื่องนี้ที่ทั้งสองคนเป็นผู้จัดละครเนี่ย

แต่ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่าเพราะเขาก็ไม่ออกมายอมรับไง
แต่เขาบอกว่าจริงแล้วก็มีการลงทุนนั่นแหละ

ไม่เป็นไรเราก็ต้องธุรกิจต้องมีการลงทุน
ต้องมีการลองผิดลองถูกกันบ้างเขาไม่ได้ซีเรียส
มีความเสี่ยงเสมออุ๊บขายตรงอีกแล้ว